สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ปกติแล้วนะคะในช่วงนี้ประเทศไทยของเราต้องเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัว
แต่จะสิ้นเดือนตุลาคมอยู่แล้วนะคะยังคงมีพายุเข้าไทยไม่หยุดเลยค่ะ
ล่าสุดโซเดลก็จอดถล่มภาคอีสานของไทยด้วย
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะคะต้องเฝ้าระวังกันให้ดีค่ะ
ภาคเหนือนะคะมีอุณหภูมิลดลงนะคะเช่นเดียวกับภาคอีสานและภาคกลางค่ะ
ลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาค่ะทำให้ช่วงค่ำถึงเช้าอากาศเย็นค่ะ

ควบคุมอุณหภูมิในโรงเรือเลี้ยงสัตว์ค่ะ

ต้องเร่งฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลด
และควรควบคุมอุณหภูมิโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ด้วยค่ะ
ส่วนภาคตะวันออกค่ะอากาศเย็นในตอนเช้า
สลับกับมีฝนนะคะระวังโรคจากเชื้อรา
คลื่นสูงเรือต้องเดินความเดินเรือนะคะด้วยความระมัดระวังค่ะ
ขณะที่ภาคใต้นะคะมีฝนตลอดนะคะ
เร่งฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดค่ะ

ค่ะคลื่นสูงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเช่นเดียวกัน
ค่ะคุณผู้ชมวันนี้พาไปดูรูปปริศนานะคะ
ที่ทะเลสาบนาสกาประเทศเปรูค่ะ
มีรูปลักษณะคล้ายกับเส้นวาดของแมวนะคะ

เห็นตรงกับดิฉันไหมคะว่ามันเหมือนแมวจริงนะคะ
ล่าสุดนะคะนักโบราณคดีก็ยังไม่ทราบค่ะ
ว่าเส้นปริศนานี้เกิดขึ้นจากอะไร
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ